เนื่องในวันตำรวจ สิบสาม ตุลาคม
เพื่อเตรียมที่จะหารายได้
ช่วยเหลือตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่
สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร่วมกับสมาคมตำรวจจัดกิจกรรมสงเคราะห์
ข้าราชการตำรวจที่เสียชีวิตบาดเจ็บหรือพิการ
จากการปฏิบัติหน้าที่ทั่วประเทศ
ซึ่งตำรวจเหล่านี้ได้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องคุ้มครอง
บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน
ต่อสู้กับอาชญากรรมและศัตรูของชาติ
สมาคมตำรวจจึงเห็นว่านายตำรวจเหล่านี้

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
พระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานต้นประดูแดง
ให้เป็นไม้มงคลประจำกรมตำรวจ
เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม
สมคมตำรวจจึงถือเอาดอกประดูแดง

เพียงประชาชนสละเงิน ยี่สิบ บาทซื้อดอกประดูแดง หนึ่ง ดอก
เพื่อสมทบทุนช่วยเหลือตำรวจผู้เสียสละ
ทั้งนี้สมาคมตำรวจได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นเพื่อจัดหาทุน
เป็นกองทุนสวัสดิการให้กับตำรวจผู้เสียสละ
โดยตั้งเป้าหมายจัดหาทุนให้ได้มากพอ
และเติบโตจนสามารถบริหาร
ให้การช่วยเหลือตำรวจได้อย่างครบวงจรและยั่งยืน
ซึ่งในปีนี้ก็มีศิลปินชื่อดังเข้าร่วมกิจกรรม
และร่วมรณรงค์จำหน่ายดอกประดู่แดงเป็นจำนวนมากครับ